ช่วงนี้ความเคลื่อนไหวการเมืองเนี่ยโอ้โห ร้อนแรง
ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องของโต๊ะจีน
ซึ่งร้อนแรงมากในการถูกวิพากษ์วิจารณ์

เรามาดูความเคลื่อนไหวของพักการเมืองในวันนี้กันก่อนนะครับ
เพื่อไทยจัดประชุมเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้ง

ก่อนหน้านี้ก็บอกอยู่แล้วว่าจะให้นายชัชชาติมาช่วยงานตรงนี้

ร่วมกับนายกิติรัฐณระนองอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยฮะ

ก็เปิดนโยบายแก้ปัญหาปากท้องประชาชน
ชูประกันรายได้คนไทยทุกกลุ่ม
นะครับนายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
แก่นำพักลงพื้นที่เขตทวีวัฒนา
เปิดนโยบายพรรคเกี่ยวกับการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนในชื่อนโยบายประกันรายได้คนไทยทุกกลุ่ม ยกระดับความเป็นอยู่ ประกันรายได้คนไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หก ข้อครับ ประกอบด้วยโครงการโฉนดสีฟ้า จัดทำเป็นโฉนดชุมชนจัดการตนเอง
จัดตั้งกองทุนน้ำชุมชนให้เกษตรกรมีน้ำใช้ตลอดปี

ประกันรายได้เกษตรกรให้ครอบคลุมพืชทุกชนิด
รวมถึงทำประกันภัยพืชผลคุ้มครองต้นทุนการผลิต
และเรื่องของการประกันรายได้แรงงาน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน
โดยเป้าหมายค่าแรงไทยต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อปี
เบี้ยผู้ยากไร้ แปดร้อย บาทต่อเดือน
โดยโอนตรงสมุดบัญชีผู้มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีเลยนะครับ
แล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน
โดยยืนยันว่านโยบายทั้งหกข้อเหล่านี้จะทำได้ทันที
เมื่อพักประชาธิปัตย์ได้เป็นรัฐบาลนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยจัดประชุมใหญ่
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งแล้วก็เปิดตัวนายชัดชาติสิทธิพันธ์
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ขออภัยฮะกระทรวงคมนาคมนะครับ
เป็นทีมขับเคลื่อนนโยบายด้านเศรษฐกิจ
ชาติชาติกล่าวถึงความล้มเหลวที่เกิดขึ้นหลังการยึดอำนาจ
ส่งผลให้หนี้คนไทยท่วมหัวหนี้ธุรกิจท่วมตัว
เกษตรกรทุกข์ยากนักท่องเที่ยวหดหาย
รายได้ก็หายไปเพราะรัฐบาลไม่เข้าใจภาพรวมของการบริหารประเทศ
ดังนั้นเราจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้
และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง
โดยมีทีมงานที่มีความเข้าใจเรื่องของปัญหาและทำเป็น
พร้อมที่จะทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่
เราดูความเคลื่อนไหวของสองพักพอนะครับในครึ่งวันเช้านี้นะครับ